เรื่องของบ้านเหมือนกัน เป็นเรื่องของบ้านที่เฮ้ยบ้านมันร้าว อะฮะ
มันมีรอยแตกและถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านหลังนึง
แล้วเขาบอกว่ามันเกิดจากข้างบ้านคุณสืบสกุล ทำไมฮะ
ตอกเสาเข็มต่อเติมบ้าน ปรากฏทำให้บ้านเธอมีสภาพแบบนี้ โอ้
ครับ และเหตุการณ์นี้เกิดมาเป็นปีแล้ว
งั้นร้องสื่อเลยแล้วกัน ทางด้านของคุณเพชรรีเกตแก้ว
อายุสี่สิบแปดปีนะคะเธออาศัยอยู่ที่ตำบลเขารูปช้าง
ที่อำเภอเมืองสงขลาเธอร้องกับสื่อเลยค่ะ
เธอบอกเลยเธอได้รับความเดือดร้อนเพื่อนบ้านเจาะเสาเข็มสร้างบ้านกันใหม่
ทำให้บ้านของเธอเกิดความเสียหายนี่คุณผู้ชมลองดู ครับ
อันนี้บริเวณเสาคุณเห็นไหมบ้านของเธอเนี่ยจะเป็นรอยร้าวรอยแตกไปหลายๆจุด
บอกคานชั้นสองแตกร้าวเลยค่ะกระเบื้องปูดาดฟ้าหลุดแตกหัก
แล้วเวลาฝนตกมันมีคือฝนน่ะเนี่ยอันนี้นี่แตกร้าวออกมาแบบนี้อันนี้หลุดออกมาอย่างนี้เลย
แล้วก็เวลาฝนตกน้ำฝนมันก็รั่วซึมเข้ามาที่ฝ้าตรงบันไดทางขึ้นดาดฟ้าเองก็มีรอยแตก
แยกระหว่างหลังคาบ้านกับฝาผนังกำแพงด้วย น้ำฝนนี่ยิ่งช่วงนี้ฝนตกตลอด
มันซึมเข้ามาตรงฝ้าเพดานห้องนอนค่ะ และพื้นบ้านบนอาคารระหว่างบ้านกับรั้วกำแพง
กระเบื้องผนังกำแพงหลุดแตกไปจำนวนมากอะแล้วนี่เป็นภาพ
เนี่ยคุณผู้ชมเธอบอกว่าเธอเอาหลักฐานทั้งหมดที่ได้รับความเสียหายตรงนี้
ไปแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่สิบสามเดือนสิงหาคมไม่ใช่เดือนที่ผ่านมานะคุณผู้ชม
ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สภ.ครับ เมืองสงขลา เธอก็ไปบอกตำรวจเอาหลักฐานทั้งหมดไป
บอกเนี่ยบ้านของเธอได้รับความเสียหายแล้วเธอก็โชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูนะคะ
ว่าเขามีการตอกเสาเข็มแบบไหนที่บอกว่าเพื่อนบ้านตอกเสาเข็ม
รวมไปถึงสภาพบ้านที่พังเสียหายของเธอ
บอกเมื่อไม่มีอะไรคืบหน้าก็เลยร้องเรียนไปหลายที่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องนี้
บอกต่อด้วยว่าเหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว
จนตอนนี้เธอกับครอบครัวไม่กล้าที่จะอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
เพราะกลัวว่าบ้านมันจะพังถล่มซุดลงมา
ก็เลยต้องพากันย้ายไปอยู่บ้านสวนในตำบลม่วงงามที่อำเภอสิงหนคร
สาเหตุแบบนี้นะคะเพราะสามีเนี่ยทนดูบ้านร้าวไม่ไหวเสียใจ
ถึงขั้นที่สามีของเธอจะทำร้ายตัวเองเลยทีเดียว
ดื่มเหล้าตลอดเวลาเมาแล้วก็อยากจะไปทำร้ายเพื่อนบ้านที่สร้างบ้านใหม่นั่นแหละค่ะ
สุดท้ายเลยใช้วิธีตัดสินใจย้ายกันดีกว่า
ที่ผ่านมาทางเทศบาลเขารูปช้างนัดเจรจากลายเกลี่ยแล้วนะคะ

ทางเทศบาลชี้แจงว่าถ้าต้องการให้ชดใช้ความเสียหาย
ต้องดำเนินการทางกฎหมายด้วยตัวเองลองฟังเสียงเธอเล่าค่ะ เทศบาลก็ลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงก็คือเขาก็ส่งหนังสือว่าเป็นจริงตามที่เราร้องเรียน แต่ว่าร้องเรียนไปเนี้ยก็คือคุยให้ให้เรียกให้มาคุยกันที่เทศบาลหาข้อยุติแต่ก็ยังทำอะไรไม่เขาไม่ได้
ทีนี้เนี่ยทางตัวผู้เสียหายเองเธอก็ยังบอกแบบนี้ด้วยนะคะ
เอาจริงนะที่มาร้องสื่อไม่ได้อยากจะดำเนินคดีอะไร
แต่อยากเรียกร้องให้มาช่วยเหลือเยียวยากันหน่อย

และเธอบอกว่าเธอต้องการให้ทางเจ้าของบ้านเนี่ยมาพูดคุยกันหน่อย
หาทางแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังกันได้ไหม
เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกัน